เมื่อก่อนเวลาเห็นใครแสดงความรักกันอย่างโจ๋งครึ่ม
ก็มักจะแซวบอกว่าเฮ้ย ไม่มีตังค่าโรงแรมหรือไง

นี่ครับตาหม้อ ทางด่วน รัฐโทครับ
นางเอกนางเอกนางเอกเช้านี้ วันที่สามสิบ มีนา
คุณผู้ชมครับเขาแสดงความรักกันอยู่ใต้ต่อหม้อสะพานภูมิพลสอง
นะครับอำเภอพระประแดงสมุทรปราการครับ
ตำรวจสพพระประแดงรีบไปเลยนะครับ
ไปเจอนายการุณหรือว่าโต้โปรยเจริญอายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นชาวตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
ปั่นจักรยานสีน้ำเงินสวมเสื้อยืดคอกลม
แขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาวคาดดำ
ตรงกับคนที่อยู่ในคลิปเลยแต่ไม่เจอผู้หญิงแล้วนะ
อายุประมาณสักยี่สิบกว่านะครับออกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตำรวจคุมตัวนายการุณครับแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
ตอนแรกก็ให้การปฏิเสธว่าไปนอนเล่นเฉยกับแฟนนะครับ
พอเปิดคลิปให้ดูก็ยอมรับเขาอ้างบอกว่า
ไม่มีเงินค่าโรงแรมจริงครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าเหตุผลที่ใช้กับคู่นี้ไม่ได้ลองฟังเขาหน่อยฮะ ทำป่ะแล้วทำไมไปทำงั้นอะเพราะอะไร เหตุผล อ่าเอาไหนลองตอบ
เขาไม่มีตังค์ไปโรงแรม นี่แหละครับตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันนะครับแล้วก็เปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นสุดท้ายก็ปรับไปสองร้อยบาทและทำประวัติไว้